รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋วเราอยู่กับน้องแตงโมที่เพิ่งพิชิตเพลงที่สองไปได้โดยไม่เสียตัวช่วยแม้แต่ตัวเดียว
วันนี้น้องแตงโมจะมาสู้เพื่อค่าเทอมและสุขภาพของยายตาทั้งสองกันต่อ
ถ้าหนูไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมหนูก็จะไม่ได้จบป หก ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ต่อม หนึ่งด้วย
กลัวไม่ได้ต่อมหนึ่งค่ะ
ยายเป็นวัยทองค่ะ เดินไม่ไหวอะค่ะ ลุกไม่ไหว
ค่ะ ยายเป็นอะไรหรือเปล่ายาย ยาย
คุณยายเป็นลมหรือแตงโมกลัวอะไรเวลาคุณยายอยู่ในห้องน้ำ
กลัวคุณยายวูบในห้องน้ำ
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวยลูกต้องทำให้ได้

จำได้เสมอ
ทางการร้องของน้องแตงโมวันนี้จะเป็นอย่างไร
มาเอาใจช่วยกันต่อได้เลยครับ
นักสู้รุ่นจิ๋ว

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้อง

ตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ

เลย ร้องได้ ร้องได้ ร้องได้ให้ล้าน สวัสดี สวัสดีครับ

เป็นวันหยุดที่หลายท่านอยู่บ้านกัน

ในร้องได้ให้ล้าน นักสู้รุ่นจิ๋ว เป็นการต่อสู้นะครับ ของนักสู้ตัวน้อยๆนะครับตัวเล็กแต่ว่าหัวใจเขานี่ไม่จิ๋วเลยนะครับหัวใจเขาเป็น
นักสู้เต็มรูปแบบร้องครบสิบเพลงรับไปเลยจากรายการของเราหนึ่งล้านบาท ครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กันกับนักสู้รุ่นจิ๋วที่เรียกได้ว่ามีความตื่น
สูงมากนอกจากมีความตื่นเต้นสูงมากแล้วยังมีความใจสู้สูงมากๆอีกด้วยเรื่องราวของนักสู้ชีวิตคนนี้เข้มข้นเหลือเกินไปย้อนดูกันอีกสักครั้งกับน้องแตงโมค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิสรานามสกุลสานิยม ชื่อเล่นชื่อแตงโม
ปี บ้านอยู่จังหวัดชลบุรีค่ะ ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันสามคนค่ะ คนที่หนึ่งคือตาของหนูค่ะ ชื่อว่าเดชอายุ ห้าสิบสี่ ปีค่ะ
คนที่สองคือยายของหนูค่ะ ชื่อยายหญิงค่ะ อายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ
ยาย ยาย ยายเป็นอะไรหรือเปล่า ยาย
ก็เลยต้องชงยาลมให้กินค่ะ
เป็นห่วงมากเลยค่ะ
ตาของหนูทำอาชีพซ่อมโทรศัพท์ค่ะ
ช่วงนี้ตาไม่ค่อยได้ลูกค้าเลยค่ะ
บางวันก็ไม่ได้เงินสักบาทค่ะ

ต้องกินข้าวคลุกกับน้ำปลาค่ะ
เวลากินข้าวคลุกกับน้ำปลาก็แบบอร่อยดีนะคะ
หนูอยากมารายการร้องได้ให้ล้าน
เพราะหนูอยากได้เงินเอาไปจ่ายค่าเทอมค่ะ
ถ้ามีเงินเหลือหนูก็จะพาคุณตาคุณยายไปตรวจสุขภาพค่ะ
สวัสดีครับน้องแตงโมสวัสดีครับ
ยืนตรงกลางเลยลูกยืนตรงกลางเลย
วันนี้มากับชุดนักเรียนเลยนะคะ

กับคุณตาคุณยายนะครับก็มาเชียร์หลานอยู่ข้างล่างนะครับ
ขอต้อนรับคุณยายหญิงและคุณตาเดชนะครับ
สวัสดีนะครับทั้งสองท่านครับ
แตงโมนี่เป็นเด็กก็จริงแต่ว่ารู้จักความกังวลใจ
รู้จักความทุกข์ใจนะคะอยู่สองเรื่อง
ครั้งที่แล้วเราคุยกันไปแล้วเรื่องความทุกข์ใจในส่วนของค่าเทอม
เราปลดเปื้องกันไปแล้วเพราะว่าแตงโมก็ใช้ความสามารถร้องไปได้สองเพลงตอนนี้มีตังค์อยู่สองหมื่น
แต่เห็นบอกว่ามีอีกหนึ่งเรื่องที่รู้สึกว่ากังวลเหลือเกินเป็นทุกข์ใจเหลือเกิน
นั่นคือเรื่องสุขภาพของคุณตาแล้วก็คุณยาย นะคะ
คุณตาบอกว่าไม่ค่อยอยากไปหาหมอทำไมคะคุณตา
คือกลัว ไม่ใช่ว่ากลัวว่าตัวเองจะเป็น คือเราภาระข้างหลัง คิดว่ามันหนักกว่าไง ค่ะ
กลัวว่าเดี๋ยวใช้เงินเยอะ มันมีส่วนที่ว่าต้องใช้เงินเยอะ
เราคิดว่าน้องสำคัญกว่าชีวิตน้องสำคัญกว่าชีวิตของคุณตา
ก็เลยไม่อยากจะไปเสียค่าใช้จ่ายให้กับทางโรงพยาบาล ใช่ครับ
เก็บเงินตรงนี้ไว้เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารทานกันในบ้านโดยเฉพาะของแตงโมเนี่ยเป็นห่วงเป็นพิเศษเลย
ใช่ค่ะ นะคะ คุณยายค่ะแล้วคุณยายป่วยเป็นอะไรคะคุณยาย
ถามคนเท่าคนแก่เขาบอกว่าเป็นวัยทองค่ะเวลารอบเดือนมาทีมจะมาเยอะมาก
แล้วพอมาแล้วมันจะเหนื่อยเข้าห้องน้ำอะวันนั้นมามากเลยเข้าห้องน้ำไม่ไหวแล้ว
ตากับน้องโมไปหามออกมาค่ะ วัยทองก็คือเป็นวัยที่กำลังจะหมด
ประจำเดือนรอบเดือนร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลง
เห็นแตงโมบอกว่าปกติก็เป็นห่วงคุณยายอยู่แล้วแล้วเป็นห่วงมากเลย
เฉพาะช่วงที่คุณยายเข้าห้องน้ำมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราฝังใจกับเรื่องนี้
ตอนนั้นยายเข้าห้องน้ำนานมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ คือผิดสังเกตแล้ว
เงียบไปเลย ใช่ เคาะค่ะ แล้วแตงโมไปเคาะไหม แล้วคุณยายว่าไง
คุณยายบอกว่าไม่เป็นไรแค่คุณยายแค่ปวดขาเฉย ลุกไม่ไหวจากห้องน้ำ
ใช่ค่ะ อืม กลัวคุณยายเป็นลมเหรอแตงโมกลัวอะไรเวลาคุณยายอยู่ในห้องน้ำ
กลัวคุณยายวูบในห้องน้ำ คุณยายเวลาแบบไปที่อื่นก็หรือว่าในบ้านแบบนี้ค่ะ
คุณยายก็จะใจสั่น แน่นหน้าอกบ่อยใจสั่นบ่อยแตงโมก็เลยเป็นห่วงเรื่องนี้
ค่ะใช่ไหมคุณยายเป็นห่วงมากเขาเป็นห่วงตอนเข้าห้องน้ำคนเดียว
เขาก็จะไม่ให้ทำอะไรบางทียายจะไปล้างจานทำกับข้าว
ยายไม่ต้องเดี๋ยวหนูทำเองมาเดี๋ยวยายก็เป็นอมภาษณ์
พอดีไม่ให้ทำอะไร เพราะวันนั้นเขาเขาไปเจียวไข่ให้กิน
ที่เขาทำไม่เป็นเราก็กลัวนะมันเป็นแก๊สให้ตาไปคอยปิดเปิดให้
เขาอยากจะทำให้กินนะคะ หรอคะไม่ยอมให้คุณยายทำงานอะไรเลยเหรอลูก
ใช่กลัวคุณยายเหนื่อยด้วย เป็นห่วงคุณยายมากเลยเหรอคะ
คุณยายเหนื่อยแล้วแตงโมไม่เหนื่อยเหรอลูก ไม่เหนื่อยเลย ไม่ค่ะ
หนูคิดว่ามันสนุกดี คุณยายเป็นมานานยังคะคุณยาย
มันเป็นตั้งแต่อายุห้าสิบจนนี้ห้าสิบสองอะค่ะก็คอยกินยา
พวกนี้ช่วยอะค่ะ ต้องคอยกินยายาลมยา ที่ที่มันช่วยได้ดีที่สุดตอนนี้คือยาลมค่ะ
ยาหอม มันกินแล้วมันรู้สึกใจมันเย็น ค่ะหลานก็ยังเล็กอยู่เลยคุณยายหญิง
อย่างนี้กังวลไหมคะ ก็พยายามจะอยู่กับเขาให้เขาถึงโตที่สุดอะค่ะ
เท่าที่จะทำได้นะคะ ก็ห่วงเขาเหมือนกันนะคะ
ถึงอยากตัดปัญหาให้เขาได้เรียนหนังสือให้สูงที่สุดเคยบอกเขาว่า
หนูไม่ต้องห่วงนะ หนูเอาตัวหนูทุกวันนี้ที่ยายสอนหนูทุกสิ่งทุกอย่างให้หนูเอาตัวรอด
อยากให้หลานเรียนให้จบอะค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะอยู่อีกแค่ไหนใช่ไหมคะครับ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรในตัวเรา ก็น่าจะอีกประมาณ สิบกว่าปี
ใช่ กว่าแตงโมจะยืนบนขาตัวเองได้
ทุกวันนี้ก็คิดว่าจะจะอยู่สู้เพื่อหลานให้ได้อะค่ะ ครับ
โมรู้ไหมว่าคุณยายเป็นห่วงแตงโมมากเลย กังวลมากเลยอยากให้แตงโมโตก่อนที่คุณยายคุณตาจะป่วย
แตงโมกลัวไหมวันหนึ่งถ้าเราไม่มีคุณตาคุณยายแล้ว เราจะอยู่ยังไง
ก็กลัวค่ะ เพราะว่าไม่มีใครมาส่งเสีย ไม่มีใครพาไปแบบ พาไปโรงเรียนแบบเนี้ยค่ะ
ใครจะดูแลใช่ไหม แล้วคนที่เรารักก็มีอยู่แค่เนี้ย ใช่ ใช่
นั่งอยู่ตรงเนี้ยนะ คุณตาเห็นบอกรักแตงโมมากเลย
ดูแลกันมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ จริงแล้ว ถ้าพูดตามตรงนะ
ตาไม่ใช่ตาแท้ๆของน้อง ค่ะ แต่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็ก
ดูแลเขามาทุกอย่าง คือตามีวิชาอะไรตาก็สอนให้เขา ค่ะ
ครับก็อยากให้เขาคือโตขึ้นเขาจะได้คิดเป็นว่า
อย่างน้อยเขาก็มีอาชีพที่ติดตัว อย่างเงี้ยครับ
ให้เขาได้ได้สู้ชีวิตเขาได้ ถึงแม้ว่าตาจะไม่มีเงิน ครับ
ไม่มีทองมาก ตาก็จะเอาวิชาที่ตาพอมีเนี่ย สอนเขา ค่ะ
ค่ะวิชาความรู้ที่ตามีนะคะก็มาให้น้องโอ้เลี้ยงมาหลายปีนะ
ทั้งที่ไม่ใช่คุณตาแท้น่ารักมากเลยคุณตา
หนูรักตากับยายหนูจะสู้เพื่อตากับยายนะคะ
ยายก็รักหนูค่ะรักมากที่สุดในโลกเลยลูก อืม นะคะน่ารักมากเลย
สู้ไปด้วยกันค่ะนะสามชีวิตตรงนี้นะคะ แตงโมก็ต้องตั้งใจ
ได้เงินค่าเทอมไปแล้วก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือให้ดีที่สุด
นะครับเพื่อที่จะรีบโตรีบทำงานแล้วก็มาดูแลคุณตากับคุณยาย
ตอบแทนที่เขาดูแลน้องแตงโมมานะครับ เอาละครับวันนี้ เรามาหาค่าเทอมกันต่อเลยดีกว่า
นะครับบอกอีกทีกันแล้วกันนะครับว่ามาร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋วของเราวันนี้ต้องการเงินทุน
จากรายการของเราเท่าไหร่ครับ หกหมื่นบาท หกหมื่นบาทค่ะ
หกหมื่นบาทนะครับเอาไปใช้เป็น ครับ ทุนการศึกษาค่ะ
แล้วก็ค่าเทอมด้วยค่ะ อ่านะครับค้างอยู่สองหมื่นสาม ค่ะ
ได้ไปแล้วสองหมื่นตอนนี้ยังขาดอีกสามพัน แต่วันนี้ เราจะมาเริ่มกันที่เพลงที่สาม
เพลงที่สามนี้เงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาทอินโทรเพลงที่ สาม มาเลยครับ
ขอบคุณมากขอบคุณได้ที่รับข่ายกันทำกันมากนะครับครับตอนนี้นะครับ
เพลงนี้ชื่อว่าเพลง เขียนฝันไว้ข้างฝา เขียนฝันไว้ข้างฝาค่ะ แตงโม
แล้วเพลงนี้ล่ะยากง่ายยังไงลูก ก็ยาก ยากเหมือนเดิมเลย ยากเหมือนเดิม
เพลงที่เราได้มาทั้งหมดนะถึงเพลงนี้ทุกเพลงก็ยังยากอยู่
มีเพลงไหน ไม่ไม่ยาก นะคะ นะเพลงนี้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหก แหมก็ยังอยู่ในเลทเก้าสิบ เก้าสิบหกนะ อยู่ในเลทอยู่ใน
นะคะถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามนะครับ
น้องแตงโมครับในเพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ค่ะ สู้ครับ
แล้วเพลงนี้มันยากไหมยากถึงกับต้องใช้อันนี้หรือเปล่า
ตัวช่วยครับในเพลงที่สามนี้น้องแตงโมจะใช้

ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้นะครับ
เพลงที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
มาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สาม
เพลง มาครับ

เสมอ

ห้องโสมสุขนอนเพื่อ

อ่า

เลื่อนลู่รั่ว

อนมนต์ขอ อย่า

คงต้องรอ

อ่า

รอลูกขอ ทยอย ส่ง
คืน
ก็จบไปแล้วนะครับเขียนฝันไว้ข้างฝารัชนกศรีโลพันธ์

งโมคิดว่าร้องถูกต้องหมดทุกคำไหมครับ

เปิดมาวันนี้แม้จะเป็นเพลงช้าเนื้อหากินใจ
แต่ก็ทำเอาน้องแตงโมหวั่นใจอยู่ไม่น้อย
ตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้า
กลับมาฟังผลการตัดสินเพลงนี้กันครับ
ร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋ว

หนูน้อยตาแป๋วที่มากับคุณตาและคุณยาย
เพื่อมาหาทุนไปจ่ายค่าเทอม
และดูแลตายายทั้งสอง

หนูก็จะไม่ได้จบปหกค่ะ

ยายทำไมยายเข้าห้องน้ำนานจัง

น้องแตงโมก็ได้ร้องเพลงที่สามจบไป
และตอนนี้ก็ถึงเวลาตัดสิน

จะพิชิตเงินทุน สามหมื่น บาทในเพลงนี้ได้สำเร็จหรือไม่

แตงโมคิดว่าร้องถูกต้องหมดทุกคำไหมครับ

ทุกคำที่รำเลียงออกมาในถ้อยคำเนื้อร้องเนี่ย
ก็คือแววตาคือมุ่งมั่นและจะพยายามทำให้สำเร็จให้ได้
เพื่อคนในครอบครัวและเพื่อตัวเองด้วยที่จะต้องส่งตัวเองเรียน

เพลงนี้สำคัญมากเลยนะครับเพลงนี้ถ้าทำได้นะครับ
แม่ เรียกได้ว่าปลดภาระความหนักอกหนักใจของคุณตาคุณยายไปได้เลยนะครับ

เอาละครับเพลงที่สามนะครับเพลงนี้เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
น้องแตงโมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

กับแตงโมค่าเทอมหกปีมีเงินจ่ายแล้ว
เราจะได้รู้แล้วแล้วเราจะได้มีโอกาสไปขึ้นม
หนึ่งเพราะว่าตอนนี้เรามีเงินในเพลงที่สาม
สามหมื่นบาท
ชื่นใจนะคุณตานะ เขาลอยตัวแล้วนะตอนนี้นะคะ
สามารถเรียนต่อมหนึ่งได้แน่ชื่นใจไหมคุณตา

เอาล่ะในเพลงนี้ตัวเงินมันจะเพิ่มขึ้นเป็นสี่หมื่น
ตั้งใจให้ดีหลังจากนี้ถ้าจะใช้ตัวช่วย
เพราะว่าไม่มั่นใจอะไรก็ใช้ได้แล้วนะลูกนะ
นะถ้ามันไม่มั่นใจแต่ถ้าแตงโมมั่นใจเหมือนเดิมเลยลุยไป

มาต่อกันที่เพลงที่สี่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
เพลงนี้เงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สี่มาครับ

ใช่ไหมสำเนียงมีเพลงอีสานเป็นเพลงอีสาน

อย่างนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์มันจะหล่นมาแปดสิบไหม
ก็แบบประมาณเก้าสิบเอ็ดค่ะ เก้าสิบเอ็ด
ยังอยู่ในหลักเก้าสิบขึ้น
ตัวช่วยยังเหลือสามตัวยังไม่ได้ใช้เลย

สำหรับเพลงที่สี่นะครับ

ในเพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ

มีทั้งหมดหกแผ่นเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ทำไมตัดสินใจใช้ตัวช่วยคะคนเก่ง

ก็ต้องเปิดให้เจอไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกัน

แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หกบอกหมายเลขมาได้เลยนะครับ

ตัวช่วยที่น้องแตงโมเลือกนะครับ
แผ่นที่ห้านะครับก็คือ

ใจแบบนี้ก็ต้องงัดตัวช่วยออกมาใช้แล้วล่ะครับ
เอาละครับตัวช่วยแรกของน้องแตงโม
จะเปิดมาเป็นอะไรไปดูกันเลย แผ่นที่ห้านะครับ
ออกมาเป็นอ่านเนื้อเพลงต้นฉบับให้ฟังครับ หนึ่งท่อนอยาก
จะให้ลุงอ่านท่อนไหนให้ฟัง
จะอ่านเนื้อเพลงที่ถูกต้องให้ฟัง

คิดว่ามีปัญหาเดี๋ยวลุงจะอ่านให้ฟัง

แงนเบิ่งฟ้า เบิ่งดาว สู่ค่ำ
น้องยังจำสองเฮานั่งเบิ่ง
กะได้แต่คิดฮอด คิดเทิง
อันนี้อ่านตามตัวอักษรภาษาไทยเลยนะครับไม่ได้ออกสำเนียงเป็นอีสาน
กังวลคำว่าแหงคำเดียวถูกไหม คิดถึงนี่มันร้องว่าไง ค่ะ
คิดถึงไหมหรือว่าในเนื้อที่เราฟังมา มันไม่ใช่คิดถึงค่ะ
คิดถึงอย่างนี้เหมือนกันแต่อันนั้นไม่กังวล
แต่กังวลคำว่าแงนคำเดียวเท่านั้นตรงนี้ แงนนะ
ที่เหลือล่ะที่เหลือล่ะ ไม่กังวล ไม่กังวล
ถ้าลูกไม่มีจุดอื่นที่กังวลแล้วร้องได้เลยแต่ถ้าลูกมีจุดอื่นที่กังวล
ใช้ตัวช่วยเพิ่มลูกมีจุดไหนที่กังวลอีก ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มี
ร้องเลยสิถ้าอย่างนั้นมา ถ้างั้นเอาเลยนะ มา
จะได้รีบร้องเดี๋ยวลืมนะครับเพลงที่สี่นะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่ เพลง มาครับ

นอกใจนาง ฉีกหัวใจดวงนี้ขาดเธอ
แงเบิ่งฟ้าเบิ่งดาวสุคำน้องยังจำสองเฮานั่งเบิ่ง
ก็ได้แต่คิดฮอดคิดถึง เฮ็ดจั่งใดเฮาสิเป็นคือเก่า
มาเจ็บใจแห้งยอดถึกแทงข้างหลัง อกหักจังจัง คือใจ สิขาด
ปฏิทา เจ็บขนาดคือสายฟ้าฟาดคือนิยายน้ำเน่า
คนที่แทงข้างหลัง
ก็เป็นเพื่อนเรา
เบิดคำสิเว้า ย้อนถึกแทงข้างหลัง
จากวันนี้สิบอกใจยังไง
บ่มีอ้ายมาคอยเดินร่วมทาง
หมดไปแล้วความฝันความหวัง
ถูกแทงหลังน้ำตาพังยาว
มา
เจ็บใจแห้งย้อนถึกแทงข้างหลัง
อกหักจังจัง
เจ็บคักขนา
คือสายฟ้าฟาด
คือนิยายน้ำเนา
คนที่แทงข้างหลัง
ก็เป็นเพื่อนเรา
เบิดคำสิเว้า
ยอดถึกแทงข้างหลัง เบิดคำสิเว้า ยอดถึกแทงข้างหลัง ขอบคุณค่ะ แตงโม อีกหน่อยไม่เชื่อ แตง โอ้โ ห
แตงโมบอกโอ๊ยมันยากมัน
ยากอีกหน่อยไม่เชื่อแตงโมแล้วทุกเพลง
สมกับที่คุณตา
คุยไว้ว่าภูมิใจในความมุ่งมั่นของแตงโม

ฟังคำเฉลย มาดูกันนะครับ
ทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่น บาท น้องแตงโมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องแตงโม ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
คุณยายนี่กระโดดกอดคุณตาเลยนะครับ

เหมือนกันค่ะคุณยายหัวใจจะวายค่ะ
แต่ผลปรากฏว่าเช็คออกมาแล้วครับถูกต้องหมดทุกคำนะครับ

นี่คือผลตอบแทนของความมุ่งมั่นค่ะ

สี่หมื่นบาทครับ

เป็นเพลงที่เขาตั้งเป้าหมายไว้ด้วย
มารายการของเราอยากได้เงินเท่าไหร่นะคะ

เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท

เป็นเพลงเร็วเพลงแรกเลยเพลงนี้ยากไหมคะ ก็ มีคำยากอยู่บางคำค่ะ
กังวลคำไหนบ้าง คำว่าเอ่อคำว่านักอะค่ะ ทำไมถึงกังวลคำนี้อะคะ เพราะว่าหนู
สินใจให้ดีฟังอินโทรไปแล้วเพลงที่ห้านี้นะครับ หกหมื่น จะสู้หรือจะหยุด สู้ค่ะ สู้ครับ

เหลืออีกต้องสองแผ่นจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เอาละ สมา

เพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดีนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ
แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอ
ปีนี้เลิกดีวันจันทร์
น้องนับวันตั้งตารอ
หวานหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ
อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ
และผัวจะรอเกอเหมือนสายบัว
น้องอายเข้านัก คนชักนินทากันทั่ว
ชาวบ้านว่าอะไร
ไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา
จะขอ ก็รีบขอ
อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่ค่าตัวน้องรับรองมือ
อนเดิม แน่
พี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
ปีนี้เลิกดีวันจันทร์
น้องนับวันตั้งตารอ
หวานหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปรอ
อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ
และกลัวจะรอเกอเหมือนสายบั
น้องอายเขานัก
คนชักนินทากันทั่ว
ชาวบ้านว่าอะไร
กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา
จะขอ ก็รีบขอ
อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ แล้ว
ก็มาถึงเพลงเป้าหมายมูลค่า หกหมื่น บาทที่
ฝันไว้ช่วงหน้าน้องแตงโมจะทำตามความฝันได้สำ
เร็จหรือไม่ อดใจรอสัก
ครู่เดียวครับ ร้องได้ให้ล้าน
ช่วงที่แล้วน้องแตงโมร้องจบไปในเพลงที่ห้า

มูลค่า หกหมื่น บาท
เพื่อค่าเทอมและสุขภาพของยาย
ความฝันจะสำเร็จหรือไม่
มาฟังผลการตัดสินไปพร้อมกันเลยครับ
แตงโมมีจุดเดียวใช่ไหมที่เรากังวลน่ะ

แกะมาเป๊ะหมดแล้วใช่ไหมจุดอื่นนะ

จะขอก็รีบขอจากคุณสิรินทา

เป็นเพลงสร้างชื่อให้กับเธอเลยทีเดียว

น้องแตงโม ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โจรใจโจรใจโจรใจโจรใจโจรใจโจรใจโจรใจโจรใจ

เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท

ร้อง

วันตั้งตารอ อกหวาน ผมกับคุณเป๊กกี้ก็มองตากันแล้วเพราะว่า

นึกว่าจะตะวัดเป็นมอม้ามันเป็นนอหนู
กลายเป็นนอนหนูไปสองท่อนทั้งสองท่อนเลย

คุณตาอยากบอกอะไรกับแตงโมบ้างคะ
แตงโมทำดีที่สุดแล้ว

อนาคตเดี๋ยวตารับผิดชอบหนูต่อไป

ไม่เป็นไรค่ะถึงหนูจะแพ้หรือชนะ
แต่ยายก็รักหนูทุกวันเสมอค่ะ

นี่กำลังใจดีมาก

ก็คงจะพอไปต่อรองกับทางโรงเรียนได้นะครับ

เอาไปให้สองหมื่นเนี่ย

เป๊กก็ไม่อยากจะรบกวนคุณผู้ชมนะคะ

หย่อมย่าในประเทศเราตอนนี้
คนที่ไม่มีงานทำเยอะมาก
คนที่กำลังลำบากก็เยอะมากจริง

คุณผู้ชมท่านใดที่ดูแล้วมีเจตจำนงนะคะ
ที่ยังพอไหวหรืออะไรก็ตามเดี๋ยวเป๊กขึ้นเบอร์บัญชีให้
เผื่อใครสนใจอยากมอบทุนการศึกษานะคะ
ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเรื่องการศึกษา
ให้ได้มีเยาวชนที่มีคุณภาพในประเทศของเราเยอะขึ้น

วันนี้มาร้องเพลงเพราะให้เราฟัง
นะกลับไปก็ไปมุ่งมั่นอย่างที่เรามุ่งมั่นมาเสมอ

จบจากรายการของเราค่ะดูกันต่อเลยค่ะ
คุณพี่เอชายามิชัยรออยู่ค่ะกับเกมต่อชีวิตค่ะ
ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ

แม้จะต้องหยุดเส้นทางเพียงเท่านี้
แต่น้องแตงโมนักสู้รุ่นจิ๋ว
ก็คว้าเงินทุนไปถึงสองหมื่นบาท
เพื่อเป็นค่าเทอมและดูแลคุณตาคุณยาย
แม้จะไม่สำเร็จตามเป้า หกหมื่น บาทที่ตั้งใจไว้
แต่หัวจิตหัวใจที่เข้มแข็ง
และความกระตันอยู่ของเด็กน้อยคนนี้
คือทุนชีวิตที่ประเมินค่าไม่ได้
ทางรายการขออวยพรให้น้องแตงโมโชคดี
และประสบความสำเร็จในชีวิต
ร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋ววันนี้
ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน
แล้วพบกันใหม่ครับ
ถึงหนูได้เงินรางวัล สองหมื่น บาทนะคะ
หนูก็จะเอาไปจ่ายค่าเทอมของหนูนะคะ

หนูเก่งอยู่แล้วลูกถึงไม่ได้

มั่นใจในตัวตาตาก็มั่นใจในตัวหนู
หนูเก่งเราจะสู้ไปด้วยกันครับ
สู้ ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ